สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในเบรกนี้นะครับแนะนำคุณผู้ชมให้หาทิชชู่โดยด่วน
เพราะว่า มาเช็ดน้ำลาย เฮ้ย หัวของกินเพียบเลย ว้าว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินอย่างแรกเลย
นี่เลยขนมหม้อแกงหลายคนเนี่ยนึกถึงจังหวัดเพชรชบุรี
ชรชบุรีหม้อแกงขึ้นชื่อมากเมืองขนมหวาน
แต่ว่าแต่ว่าจะพาไปที่นี่ที่จังหวัดสุโขทัยเขาก็มีขนมหม้อแกงที่ขึ้นชื่อ
เป็นระดับตำนานเลยนะ สุโขทัยครับ สุโขทัยเนี่ยนะ
ไปดูหน้าตาเป็นยังไง นี่วิธีการทำนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นคนตำเขาก็รู้แล้วว่าต้องระดับตำนานแน่ ๆ ที่ตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ ค่ะอืม
เป็นบ้านของนางบุญมาอู่รอดอายุ แปดสิบสอง ปี ที่นี่ยังคงยึดกรรมวิธีการในการทำขนมหม้อแกงแบบโบราณเอาไว้ ค่ะ
ด้วยการปิ้งด้วยถ่านและกาบมะพร้าวบนตระแกงเหล็กแบบโบราณ
ปัจจุบันเนี่ยนะน่าจะเหลือแบบนี้ที่นี่ทีเดียวแล้วล่ะครับที่ทำแบบนี้
คุณยายบุญมาก็เล่าว่าการปิ้งโดยวิธีการนี้จะทำให้ได้รสชาติที่มีความหอมของกาบมะพร้าวด้วยนะ
ได้กลิ่นไง ถูกต้องนี่หน้าตามันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ
ขั้นตอนในการทำขนมหม้อแกงแบบโบราณเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันเผื่อบางคนอาจจะอยากลองไปทำดู
อย่างแรกนี่ต้องขูดขูดขูดกะทิเนี่ยแหละครับขูดมะพร้าวเพื่อเอากะทิ ค่ะ
ใช่แล้วครับเพื่อให้ได้ความอร่อยแบบโบราณจริง
จากนั้นก็นำน้ำกะทิไปผสมกับแป้งข้าวเจ้า
แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะใส่นี่ลงไปด้วย
ไข่ไก่ที่ตีแล้ว ให้เป็นเนื้อเดียวกันปาบเข้าไป
ส่วนนี้หอมเจียวแล้วก็มีน้ำตาลทรายลงไปผสม
แล้วก็ตั้งบนเตาไฟแบบนี้ให้มันได้กลิ่นความหอมแล้วก็ความหวานด้วยนะ
พอจากนั้นก็กวนขนมให้พอสุกเมื่อได้ขนมแล้วก็นำไปใส่พิมพ์สี่เหลี่ยม
ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้เนี่ยแบบนี้คือพร้อมแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วใส่พิมพ์แบบนี้แล้วก็จะไป เผาแล้วไปอบแล้ว ใส่พิมพ์
เอาพิมพ์ขนมเนี่ยมาวางบนตะแกรงนะครับแล้วก็นำแผ่นสังกษีมาวางเอาไว้
ด้านบนเหนือพิมพ์ขนมอีกชั้นหนึ่ง
แบบนี้ครับจุดไฟเผาไปเรื่อยนำกาบมะพร้าวแล้วก็ไม้เชื้อเฟิงเนี่ยไม้เชื้อเพลิง
มาเติมไว้จุดไฟเพื่อปิ้งขนมหม้อแกงเนี่ยสักพักหนึ่งอบไปเรื่อย
จนด้านบนของขนมหม้อแกงเนี่ยมันสุกเสมอกัน
นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้พิถีพิถันมากรสชาติในกลมกล่อมอร้อย
เขาว่าแบบนั้นไปลองกันได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ อยากลองแล้ว
เพราะว่าคุณยายเขาขายเป็นชิ้นนะชิ้นละสิบบาทแต่ถ้าขายเป็นถาดถาดละสามสิบ
ราคาไม่แพงเลยบอกตรงแล้วก็ถ้าหากจะไปแล้วกลัวไปไม่ถูก
หรือว่าจะโทรไปสั่งได้หรือไม่ได้ยังไงโทรไปที่ครับสอบถามหมายเลขนี้เลย
นะครับ ใช่แล้วเป็นขนมหม้อแกงสูตรโบราณนะ
ที่ปัจจุบันนี้เวลาเขาทำเขาก็จะเอาเข้าเตาอบแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรโบราณ
ก็คือใช้การเผาแบบสมัยโบราณที่มันต้องมีกาบมะพร้าวมีอะไรเอาสังกษีมาวาง
คือมีเทคนิคที่ทำให้กลิ่นของกาบมะพร้าวมันซึมเข้าไปในตัวของขนมด้วย
นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะเรียกน้ำย่อยกับขนมหม้อแกงเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ยังน่ากินขนาดนี้เลยงั้นไปต่อดีกว่าเอาใจสายทุเรียนอีกเช่นเคย
บอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยนะคะจะนำเสนอเมนูที่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
พาไปกินเกี้ยวซ่าหน่อยเอ้าเกี้ยวซ่ามันเกี่ยวอะไรกับทุเรียน
หมูส่วนใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่แต่ที่ที่ฉันจะพาไปทานเป็นเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียน
มีจริงนะไปดูสิ อะดูหน้าตาแบบสำเร็จรูปกันก่อนเรียบร้อยพร้อมทาน
มีท็อปปิ้งด้วยนะคุณไม่ธรรมดานะคะ
เป็นหน้าตาของเกี้ยวซ่าทอดไส้ทุเรียนหมอนทอง
เป็นของร้านเกี้ยวซ่าปอห่อนะคะ
คือร้านนี้เขาเคยนำเสนอเกี้ยวซ่ากุหลาบไปแล้วช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาแล้วก็ขายดิบขายดีมากนะคะ
สำหรับคุณสุภัยรัฐวิเชียนกรยารัฐเจ้าของร้านเกี๊ยวซ่าปอห่อ
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติเขาทำเค้กทุเรียน
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนขายอยู่แล้ว
แต่ว่ามาในปีนี้ลองทำเป็นแบบเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียน
ลองทำนะทำทานกันในครอบครัวดูก่อน
แล้วก็ทำขายให้กับลูกค้าขาประจำบ้างที่สนใจ
ปรากฏว่าเฮ้ยทุกคนบอกว่ามันอร่อย
ได้รับการตอบรับออกดีมากขายดิบขายดีเลยนะคะ
คนถามหาตลอดเลยก็เลยตัดสินใจ

พอทำขายเสร็จปั๊บตอนนี้กลายเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านไปเรียบร้อยแล้วคุณ
มาดูวิธีการที่เขาจะเลือกทุเรียนกันหน่อย
ทุเรียนหมอนทองที่ใช้จะเป็นแบบกรอบแข็งไม่สุกมาก
ก็คือเอาง่ายแบบห่ามคุณผู้ชม
เอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ
แล้วก็ห่อด้วยแผ่นเกี้ยวซ่าจับกรีบให้สวยงามนะคะ
ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ลงไปทอดเลยค่ะคุณ
ในอุณหภูมิที่เหมาะสมจนแผ่นเกี้ยวมันเริ่มกรอบเหลืองทองนะคะ

เสิร์ฟพร้อมกับที่คุณชนะถามมันคือซอส
มันคือซอสที่ทำมาจากทุเรียนหมอนทองเช่นเดียวกัน
มันก็เลยจะมีรสชาติหวานหอมทุเรียน
เท่านี้ก็ฟินจนแบบหยุดไม่อยู่แล้วนะคะ
จริงแล้วเขาจะมีซอสให้เลือกทั้งหมดสามแบบด้วยกัน
แล้วแต่ความชอบก็คือจะมีซอสที่เป็นซอสทุเรียนแบบนี้
แล้วก็จะเป็นซอสช็อกโกแลตเด็กน่าจะชอบนะ

มีสามแบบให้เลือก ราคาขายก็ไม่ได้แพงไม่ได้แรงอย่างที่หลายคนคิด
เพราะว่าขายอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยบาทเกี้ยวซ่าสิบตัว

ถูกเกี้ยวซ่าได้ตั้งสิบตัวเนี่ยใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยสาวกทุเรียน
ก็สามารถสั่งจองล่วงหน้ากันได้นะจ๊ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วจ้า
นี่แหละครับโอ้โหผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวข้องกับทุเรียนในช่วงนี้นี่

และล่าสุดเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียนค่ะคุณ
เดี๋ยวต้องดูต่อนะครับว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเกี่ยวกับทุเรียนอีก

ข้าวผัดทุเรียนน่าจะมีดิฉันว่า

ครีมทาหน้าผสมทุเรียน

ปัจจุบันล่าสุดมันก็มีข้าวหลามทุเรียนแล้วด้วย

เรื่องราวของของกินยังมีอีกนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ

เอาพาไปดูก่อนเผื่อคุณใบตองอยากจะตามไป
เป็นอาหารทะเลที่สด

อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร

เอาล่ะเพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่า
ในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินทั่วถิ่นไทยวันนี้

ก็จะได้รับอากาศดีไปเต็มปอดแล้วครับ
เพราะว่ามีต้นไม้ที่ให้ออกซิเจนอีกมากมาย

จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหาร

ยังคงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้

นี่คุณผู้ชมเราอยู่ในร้านระเบียงน้ำแล้วนะครับ
บรรยากาศเนี่ยโหเป็นคลอง
แล้วก็ด้านข้างเป็นป่าชายเลนครับ

เพราะว่าที่นี่เขาเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารพื้นบ้าน

อะไรมันดนใจทำให้เราอยากจะเปิดร้านอาหารขึ้นมาครับ
คือเรามีพื้นฐานคือเราส่งอาหารทะเล ก่อนแล้ว ครับ
แล้วมามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนชอบกิน

แล้วไปทานที่อื่นเนี่ยมันไม่ได้รสชาติ
เราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมาทำอาหารให้ลูกค้าอร่อย

ครับแล้วก็ได้เวลาความอร่อยกันแล้วล่ะ
นี่เลยครับปลาหมึกผัดกะปิ

ไข่ของมันดูใหญ่จังเลยนะครับ
กะปิก็มาจากพื้นบ้านคือมหาชัย อืม
โอ้โหคุณผู้ชมครับกัดไปหวานมันเข้มข้นและที่สำคัญนะ
มีกระเทียมโทนเข้าไปด้วยเนี่ยมันแก้เลี่ยนได้ใช่

คือหลนนี้ต้องใช้กะทิสดอย่างเดียว อ๋อ

ตักไปเจอแต่ไข่ปู เยอะมากจริง
เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูหนึ่งที่ลูกค้ามาที่นี่แล้วชื่นชอบ
ค่ะ โดยเฉพาะเอ่อที่มาเป็นครอบครัว

ใช่เพราะว่ารุ่นเก่าๆจะหาทานกันยาก
หวานมันเหมาะมากทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ
อีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมห้ามพลาดนะ
ต้มส้มปลากระบอกโอ้โหไม่ได้หาง่ายนะ
ปลากระบอกที่มันมีไข่แบบนี้เนี่ยแต่ร้านนี้มี

มันยังสดแน่นอนอยู่แล้วแล้วไข่นี่
ตัวต้มส้มเนี่ยเปรี้ยวหวานแบบเข้มข้น
สุดยอดเลยครับต่อกันเลยนะครับพี่แหม่มครับ
แกงส้มหน่อไม้ดองปูไข่
เห็นบอกว่าหน่อไม้ที่นี่เนี่ยการันตีความอร่อย

อืมกลิ่นหอมมากโอ้หน่อไม้ดองนี่มันกรอบมากเลยนะ ใช่ดองคือดองสด
จะมาที่ร้านนี้ครับมายากไหมเอ่ยมีจุดสังเกตยังไง
ก็วิ่งจากเทียนทะเลแยกจากเส้นเข้ามามหาชัยครับ
ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการอบ

ทั้งหมดทั้งมวลนี้แหมต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่แหม่มครับและในสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับ
ตลอดกินของเรานั้นจะไปที่ไหนติดตามกันได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปชิมถึงที่ไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

ไม่อยากดูไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้

โป้งนี่แปลว่าก็คืออร่อยใช่ไหม
ไม่คุย ไม่เคยแบบเหลือกลับมา
พี่ครับห่อกลับบ้านให้หน่อย

โอ้โห นี่เรียกเกรงใจนะ

เพราะว่าช่วงตลอดกินของเราไปแต่ละร้านเนี่ย
อร่อยแน่นอนอยากให้คุณผู้ชม ไปลองทานดูนะครับอาหารที่นั่นเนี่ยสดแล้วก็อร่อยด้วย ค่ะ ถ้าไม่อร่อยคุณก็คงไม่หุ่นขนาดนี้ เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวแปลก

เพราะว่าเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยสามตัวนี้

แปลกน่ารักน่าเอ็นดูยังไงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวบอก

ขวัญภาวะแล้วครับแบบนี้มาเคาะถึงหน้าประตูบ้านกันเลยทีเดียว